คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอภาพข่าวเป็นกล้องวงจรปิด
ที่มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพังงา

ประกบถีบแล้วก็รุมทำร้าย
คุณลุงก็งงว่าอ้าวใครไม่รู้จักกันมาก่อนไม่เคยมีปัญหากับใครทำไมมาทำแบบนี้ล่าสุดความชัดเจนบาง
เพราะผู้ก่อเหตุมอบตัวผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นซึ่งอยู่ข้างบ้านคุณลุง สาเหตุเพราะก็ลุงชอบมาก่อไฟข้างกำแพงแล้วควันมันลอยเข้าบ้าน
เคยบอกลุงหลายครั้งลุงไม่สนใจ
ก็เลยชวนเพื่อนมาดักรอและรุมทำร้ายครับค่ะนะฮะ
ภาพวงจรปิดจับภาพชัดเจนนะฮะวัยรุ่นสามคนกับรถจักรยานยนต์สองคัน
ไล่ตามรถของคุณอำพรบุญฮองหรือว่าลุงตู่ชื่อเล่นชื่อตู่นะครับ
ลุงอำพรอายุห้าสิบเก้าปีนะฮะทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพังงา
กำลังขับรถออกจากบ้านจะไปทำงานในซอยราชอุทิศ
กลุ่มคนร้ายวัยรุ่นสามคนรถสองคันเร่งเครื่องตามประกบ
ให้รถของลุงล้มอยู่กลางถนนสามคนลากตัวลุงมารุมทำร้าย
เท้าเตะต่อยไม้ฟาดตามหน้าตามตัว
คุณลุงบาดเจ็บแล้ววัยรุ่นสามคนขับรถหลบหนีไปครับ
นายวิสรุธนานครอายุยี่สิบเก้าปีเดินทางไปมอบตัวกับตำรวจ
ซึ่งวิสรุธบ้านติดกันกับคุณลุงอำพรนี่แหละครับ

นะฮะไปพบกับพนักงานสอบสวนสพเมืองพังงา
สารภาพผมเป็นคนทำผมชวนเพื่อนมาอีกสองคนทำร้ายลุงจริง
เพราะมีปัญหากันมานานเพราะอะไร
จริงแล้วลุงตู่หรือว่าลุงอำพรกับวิสรุธเนี่ยบ้านอยู่ติดกัน
นะฮะแต่คุณลุงเนี่ยชอบไปก่อไฟริมกำแพงแล้วควันมันลอยเข้าบ้านเป็นประจำ
เคยบอกเฮ้ยลุงโลกจุดมันมีควันลุงก็ไม่สนใจไม่ฟังครับ
มีปัญหากันมาเก็บความแค้นในใจ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยไปชวนเพื่อนสองคนเฮ้ยมามาช่วยหน่อย
ดักแล้วก็ขับรถตามไปทำร้ายเพื่อต้องการสั่งสอน
ไม่ได้ต้องการให้ถึงตายอะไรนะฮะเอาฟังเสียงวิสรุตหน่อยครับ
ควันอย่างเดียวเลยผมลมควันโดนลมควันมาเป็นเดือน
ผมก่อกำแพงแล้ววันก่อเสร็จปุ๊บลุงจุดไฟริมกำแพงเลย
ก็เลยมันมีความแค้นในใจนะฮะ
ตำรวจขยายผลไปจับกลุ่มเพื่อนที่มาร่วมก่อเหตุ
ก็คือนายสุภาชัยด้วงดำอายุ๒๘
อีกหนึ่งคนอยู่ระหว่างการประสานเตรียมเข้ามอบตัวแล้วนะฮะแล้วก็ยึดรถจักรยานยนต์สองคันที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็นำไปแจ้งข้อกล่าวหาฐานทำร้าย
ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
อ้างว่ารำคาญควันไฟที่ลุงจุดเนี่ย
ลุงเขามองว่าก็น่าจะมาคุยกันดี
ไม่น่าจะมาดักทำร้ายกันจนบาดเจ็บกันขนาดนี้
เพราะก็เป็นเพื่อนบ้านกันมานานบ้านก็อยู่ติดกัน

ลุงเองก็เห็นวิสรุธเนี่ยตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อยก็อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกัน
อีกเรื่องหนึ่งที่ยังมันยังค้างคาใจอยู่ก็คือ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยสร้างกำแพงล้ำมาในที่ของลุงด้วยซ้ำไปนะ
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการหาทางเจรจาตกลงกันต่อไป
ส่วนเรื่องของคดีความก็เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ